เข้าป่าล่าสัตว์อีกแล้ว แล้วก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมคิด อืม
เป็นอย่างที่ก๊อฟคิดนั่นแหละ ถูกต้อง ยิงผิดเหรอฮะ อืม
คราวนี้เป็นพ่อกับลูกครับเข้าป่าจะไปดักยิงสัตว์
พ่อเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มไม่รู้ยิงเปรี้ยงปืนลูกซองยาวเลย
ยิงโดนลูกครับ แล้วกว่าจะเอาออกจากป่าได้เสียเลือดมาก โอ้ย
เสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับเอาอีกแล้ว ชาวบ้านเขาบอกว่านี่แหละ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เขาเฮียนอืมเหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นที่
ป่าแม่แปงบ้านอ้ายริ่มหมู่ห้าตะบนทุ่งแร้ง
อำเภอลองจังหวัดแพร่ครับคุณผู้ชมเป็นป่าลึกฝนตก
เจ้าหน้าที่เข้าไปยังจุดเกิดเหตุด้วยความยากลำบากฮะ
เพราะว่ากว่าจะไปพบร่างของนายยิ่งเรือนเต็มอายุสามสิบเก้าปี
คือนายยิ่งเนี่ยถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเข้าที่หน้าท้องครับ
เสียเลือดระหว่างการนำตัวออกจากป่าแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนยิงคือนายยิ่งฮะคนยิงนายยิ่งไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายแสวง
นายแสวงเรือนเต็มอายุหกสิบแปดปีพ่อของเขานั่นเองคุณผู้ชม
ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยเข้าป่าจะไปดักยิงสัตว์กันนะฮะ
แยกย้ายกันเฝ้าคนละจุด
เงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่พุ่มไม้ยิงเปรี้ยงเขาให้
ทันใดนั้นครับ มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าที่ถูกยิง
แต่มันเป็นเสียงคนร้องโอ๊ย รีบวิ่งเข้าไปดูครับ
เป็นลูกของเขาที่ถูกยิง
แสวงบอกว่าตอนนั้นเขาตกใจแทบสิ้นสติครับ
โทรแจ้งทางบ้านบอกว่าช่วยหน่อยมาช่วยเอาลูกไปรักษาหน่อย
แต่คุณผู้ชมฮะอย่างที่เล่าไปเบื้องต้น
ระยะทางจากป่ากว่าจะมาถึงบ้านมันก็ไกลมากอยู่แล้วนะครับ
ลูกชายเสียชีวิต แล้วก็ถูกส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลแพร่ครับ
ตำรวจควบคุมตัวในแสวงไปสอบสวนที่สพลองครับ
โดยญาติขอประกันตัวในแสวงบอกว่าขอประกันตัวหน่อยเถอะ
จะได้ไปช่วยกันจัดงานศพของลูก
มาถึง ท่อนนี้ ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าคุณนักข่าว เห็นข่าวแบบนี้ ไม่แปลกใจหรอก
เพราะว่าป่าแห่งนี้เจ้าป่าเจ้าที่เขาเฮียนมากครับ
ใครจะไปล่าสัตว์มักจะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
ผู้เท่าผู้แก่เขารู้กันดีในว่าในป่านี้เป็นอะไร
ก๊อฟเรื่องแบบนี้ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ใช่ไหม
มันมีเจ้าป่าเจ้าเขาตามความเชื่อนะชาวบ้าน
ในป่าก็มีเจ้าป่าเจ้าเขาดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง

ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ช่วงหนึ่งของชีวิตทำข่าวเกี่ยวกับการบุกรุกทำลายป่า
ก็ไม่เชื่อแต่ลบหลู่เหมือนกัน

เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเรื่องเล่ามันเยอะครับคุณผู้ชมครับ
ลอง ฟังในพรานคน เล่าป่าเจ้าหน้าที่อุทยานอะไรแบบนี้ นะ อืม อ่า
เขาเล่าให้ผมฟังคือก็ไม่ลบหลู่ดีกว่า

จะทำอะไรก็ขออนุญาตดีกว่านะฮะป้องกันเอาไว้ก่อน